ใกล้จะเจ็ดโมงเช้าแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ไปไหนมาไหนเนี่ย
ภัยสังคมเยอะคุณไปเจอผู้ชายหน้าตาดีก็
อย่าไว้ใจนะ ใช่ อย่าไว้ใจไว้ใจไม่ได้นะคะ
เพราะว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ป้ายรถเมย์แห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรสาคร
มีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยรวมทั้งผู้หญิงคนอื่นด้วยนะ
เขายืนรอรถเมย์อยู่ที่ป้ายรถเมย์จุดนี้แหละ
เป็นช่วงกลางคืนทีนี้มีผู้ชายเขาบอกว่าหน้าตาดีด้วย
แต่งตัวดีด้วยนะคะเดินเข้ามาทำทีเหมือนรอรถเมย์
เหมือนกับคนอื่นสังเกตว่าไฟส่องสว่างเหมือนกันไม่ได้มืดนะคะจุดนี้
อยู่ข้างถนนหนทางเลยแหละใช่ หลังจากนั้นก็นี่แหละค่ะ
ผู้ชายคนนี้หันไปหันมาหันซ้ายหันขวาและหลังจากนั้นเอามือ
ควักอะไรบางอย่างออกมา
ไม่ได้ออกมาจากกระเป๋านะออกมาจากเป้ากางเกง
หลังจากนั้นก็สำเร็จความไคร้ตัวเองโชว์คนที่ยืนรอรถเมย์แบบนี้เลย
แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาถ่ายคลิปนี้ไว้แล้วก็แชร์ในโลกโซเชียลมีเดีย
เพื่อเป็นการเตือนภัยสังคมผู้หญิงคนอื่นเวลารอรถเมย์ต้องระวัง
หลายคนก็สงสัยว่าพี่พี่มันมีอารมณ์ขนาดนี้เลยเหรอถึงต้องมาทำตรงนี้เนี่ย
มันเป็นเรื่องของแพทย์สภาพจิตใจนะคะแพทย์เขาบอกแบบนี้นะคะ
เหตุการณ์นี้ชี้เป้ากันหน่อยบอกว่าอยู่ที่ป้ายรถเมหน้าค่ายทหาร
ในอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครเป็นภาพที่ปรากฏนี่แหละนะคะ
ผู้ชายคนหนึ่งกำลังทำอนาจารย์ต่อหน้าสาธารณชนเลยนะคะ
โดยผู้โพสต์บอกว่าจำได้ว่าเคยเจอผู้ชายคนนี้
กระทำลักษณะแบบนี้มาแล้วด้วยครั้งหนึ่งไม่ใช่ครั้งแรกที่เคยเห็นแบบนี้
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีก็เลยติดต่อโทรศัพท์ไปถึงคุณรีม
ผู้ที่โพสต์เฟซบุ๊กนะคะโพสต์คลิปนี้ลงเฟซบุ๊ก
เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยหนึ่งทุ่มเลิกงาน
ก็เลยต้องมารอรถเมย์กลับบ้านที่จุดนี้อยู่ที่ป้ายรถเมย์แห่งนี้
เขายืนยันบอกว่าย่านนี้เป็นแหล่งชุมชนนะคะ
มีตลาดมีหมู่บ้านมีผู้คนพลุกพลาด
ตอนนั้นฝนตกแล้วก็มีคนมายืนรอรถเมย์อยู่กลุ่มหนึ่ง
สักพักพบว่ามีผู้ชายคนหนึ่งมายืนรอรถเมย์ด้วย
แต่ว่าท่าทีผิดปกติก็คือลุกลี้ลุกลนจนผิดสังเกต
หลังจากนั้นนี่แหละค่ะควักออกมาสำเร็จความไข้
ให้กับคนอื่นได้เห็นแล้วก็หันไปหันมาด้วย
ตอนแรกเธอไม่แน่ใจว่าเห็นคนเดียวหรือเปล่า
ก็เลยถามคนอื่นด้วยคนอื่นก็พยักหน้า
แต่ว่าจังหวะนั้นไม่มีใครกล้าพูดอะไรนะคะ
ไม่มีใครกล้าพูดอะไรไม่พอ
บางคนเดินขึ้นรถเมย์ไปด้วยเหลือเธอคนเดียว
ดูลักษณะเขาก็แต่งตัวดีนะ
เหมือนเป็นพนักงานปกตินะนี่แหละค่ะ
มาทำอนาจารย์ที่ป้ายรถเมย์นะคะ
พอไม่มีใครอยู่เป็นเพื่อนแล้ว
เธอก็เลยตัดสินใจเอาโทรศัพท์มือถือออกมาถ่ายคลิป
แล้วผู้ชายคนนั้นเดินเข้ามาด้วยนะ
น่ากลัวกว่านั้นคือพยายามเดินเข้ามาหาเธอ
เธอก็เลยยิ่งกลัวยิ่งตกใจก็เลยเดินหลีกหนีออกไป
ไปขึ้นรถที่อื่นไปเลย
เอา ไปฟังเสียงเธอเล่าให้ฟังอีกครั้งค่ะ ครับเขามีพฤติกรรมคือว่าเขายืนรอรถแบบไม่ปกติค่ะคือแบบยุกยิกยุกยิกเหมือนพยายามจะให้เรามองหนูก็เห็นเขาพอดีว่าเขากำลังเหมือนมองจ้องมองเราอยู่ เขาก็ทำพฤติกรรมแบบในคลิปอะค่ะให้เราเห็นเพราะว่าตอนแรกที่มีคนยืนรอรถอยู่เขาก็ขึ้นรถไปกัน
แล้วเหลือหนูที่ยืนตรงนั้นคนเดียว แล้วเขาก็พยายามจะเดินมาหาเราหน่อยนึงแต่หนูก็ขยับมาหน่อยนึง อืม
พอสักพักนึงเขาก็จะขยับมาหาเราอีกค่ะ
หนูก็เดินไปหาคนที่เขาอยู่กันเยอะ
ก็คือไปไปตรงคิวรถแท็กซี่ค่ะ
ไปบอกคนเขาไว้ว่าเราเจอแบบนี้

แล้วเขาก็แนะนำว่าให้ไปยืนรอรถตรงนั้น
เราก็เลยเปลี่ยนที่ยืนรออย่างนั้นใช่ไหม

ทางการแพทย์นะคะเขาแนะนำแบบนี้นะคะ
บอกว่าแนะนำหญิงสาวที่อาจจะเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้

เพราะยิ่งทำให้ผู้ที่กระทำการอนาจารย์
รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าได้รับความสนใจ
ยิ่งเป็นแรงเสริมให้ทำอนาจารย์เพิ่มมากขึ้น
เพื่อที่จะแสวงหาความตื่นเต้นทางเพศ
ให้ตั้งสติแล้วก็แจ้งตำรวจจับเลยค่ะ